จากการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาล
ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะครับ
ก็จะเดินหน้าในการทำความเข้าใจกับประชาชน
เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ที่จะต้องแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง

เราประสงค์ที่จะให้ประเทศได้เดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น
และประสงค์จะให้มีการปลดล็อก หมวดที่ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทำได้ยากยิ่ง
และเกือบจะเรียกว่าทำไม่ได้เลย
เราจะร่วมมือกับองค์กรภาคประชาชนสถาบันทางวิชาการ
และส่วนต่างในการทำความเข้าใจในประเด็นปัญหาต่าง

โดยเฉพาะยิ่งประเด็นปัญหาที่ยังไม่เคลียร์คัดชัดเจน
เสมือนว่าจะเป็นเพียงวาระเดียวที่ไม่ว่าพรรคฝ่ายค้าน
และบางส่วนของพักร่วมรัฐบาล
ประกาศชัดไปในทิศทางเดียวกัน
ว่าจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้า
หลังจากที่ฝ่ายการเมืองได้เผชิญความจริง
กลไกการเลือกตั้งที่ผู้ร่างรัฐธรรมนูลได้ออกแบบเอาไว้
แต่ถ้าว่าเส้นทางการแก้ไขรัฐธรรมนูลดูแล้วจะเต็มไปด้วยขวากหนาม

แก้ได้ยากกว่ารัฐธรรมนูญฉบับอื่น
เพราะการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลต่อรัฐสภานั้น
ในการออกเสียงลงคะแนนในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการ

ในการแก้ไขเพิ่มเติมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาหรือ สามร้อยเจ็ดสิบหก คนโดยจำนวนนี้จะต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้ง
หมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภาหรือไม่น้อยกว่า แปดสิบสี่ คน

กำหนดให้ใช้เสียงสวหนึ่งในสามด้วยนั้น
เพื่อต้องการถ่วงดุลไม่ให้สอสอใช้เสียงข้างมาก

อีกด่านหนึ่งที่กติกาได้กำหนดไว้
คือการออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สาม

มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาแล้ว
ในจำนวนนั้นจะต้องมีสอสอจากพักการเมือง
ที่สมาชิกไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี

หรือรองประธานสภาผู้แทนรัศดร

และอีกสิบพักเล็กร่วมรัฐบาล
เห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของทุกพักการเมืองดังกล่าว

และสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา
นอกจากนี้ก่อนที่นายกรัฐมนตรี

เพื่อทรงลงพระประมาพิไทยในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ยังเปิดโอกาสให้สมาชิกรัฐสภา
จำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของสมาชิกทั้งหมด
สามารถเข้าชื่อเสนอความเห็นต่อประธานรัฐสภา
ว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนุนดังกล่าว
เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐหรือไม่
รวมทั้งมีลักษณะที่ต้องทำประชามติก่อนหรือไม่
โดยส่งความเห็นไปยังสารรัฐธรรมนูล

นายกรัฐมนตรีไม่สามารถจะนำร่างรัฐธรรมนูญ

ขณะที่การแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งบททั่วไป

หรือหมวด สิบห้า การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ

ลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างตามรัฐธรรมนูล
หรือเรื่องที่เกี่ยวกับหน้าที่หรืออำนาจของศาล
องค์กรอิสระจะต้องมีการทำประชามติด้วย
กลไกเหล่านี้ทำให้การปักทงแก้ไขรัฐธรรมนูล
ของหลายพักการเมืองค่อนข้างเลือนลาง
หากไม่ได้รับไฟเขียวจากผู้มีอำนาจ
เพราะการเดินหน้าแก้ไขจะสำเร็จได้
ต้องอาศัย แปดสิบสี่ เสียงของสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งทั้งหมดได้ยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน